คือเมื่อเช้าเนี่ยพูดกันไปแล้วสำหรับเรื่องน่าตกอกตกใจคุณผู้ชมสำหรับอาการป๋าเต็ด
จู่ก็โอ้โหหายใจไม่ออกแน่นหน้าอกนะคะ
แล้วก็เหมือนจะว่าเป็นอาการหัวใจวายเฉียบพลันว่าอย่างนั้นก็ว่าได้นะคะ
แล้วก็โปรดิวเซอร์ชื่อดังขวัญใจเด็กแนวทั้งหลายปาเต็ดยุทธนาบุญอ้อมค่ะ
ตกใจกันแน่นอนเพราะว่าเห็นภาพเครื่องมือทางการแพทย์
แล้วก็ข้อความบรรยายอาการป่วยด้วยโรคหัวใจวายเฉียบพลัน
จนเกือบเอาชีวิตไม่รอดค่ะ
ป๋าบอกว่ารับรู้ถึงความผิดปกติตั้งแต่แน่นหน้าอก

เริ่มหน้ามืดบ้านหมุนเจ็บหน้าอกมากขึ้น
ก็รีบเดินไปนั่งหน้าบ้านเพื่อสูดรับอากาศ

แล้วก็มีอาการหนักขึ้นกว่าเดิมด้วย
มีอาการเหมือนจุกนะคะแล้วก็จุกที่หน้าอก
แต่ณขณะนั้นเนี่ยยังดีที่ปาเต็ดเขามีสติอย่างที่บอกไปนะ

แล้วก็โทรตะโกนเรียกภรรยาด้วยที่อยู่ที่บ้าน

ระหว่างที่กำลังจะเดินทางไปโรงพยาบาล

เหงื่อท่วมเดินโซซัสโซเซขึ้นรถเลยค่ะ

พอไปถึงโรงพยาบาลเข้าห้องฉุกเฉินด่วนค่ะ
คุณหมอก็รีบทำบอลลูนหัวใจให้
แล้วคุณหมอก็บอกด้วยนะคะว่าโชคดีมากเลยนะคะที่มาถึงโรงพยาบาลเร็ว
เพราะว่าถ้ามาช้ากว่านี้อาจจะมีโอกาสไม่รอดสูงมากนั่นเองนะคะ
ตอนนี้เห็นบอกว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วแหละ
ที่โรงพยาบาลสมิติเวศนั่นเองนะคะ

ไม่ใช่เป็นห่วงแค่อาการปาเต็ดอย่างเดียวบอกว่างานใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น

ตอนนี้ปาเต็ดอาการดีขึ้นตามลำดับแล้ว

นะคะเดี๋ยวกลับมาสู้งานต่อนะคะป๋า